โหมดกันดีกว่านะคะมาดูความน่ารักกุ๊กกิ๊กของคู่นี้นะคะ
คู่ของพี่แอนทองผสมแล้วก็พี่เอธินพันธ์
อย่างที่ทราบกันคู่นี้เขาคบหาดูใจกันมายาวนานมาก
เดี๋ยวให้ดูคลิปนี้นะคะตั้งชื่อคลิปไว้ว่าฉันห่วง
ห่วงอะไรนะคุณผู้ชมเดี๋ยวเล่าให้ฟังค่ะ
เรื่องก็มาจากคลิปนี้แหละคุณผู้ชมพี่เอแกถ่ายพี่แอนไว้เนี่ยแหละค่ะ
กำลังนั่งรับประทานข้าวกล่องแบบเมนูชิวนี่เลยค่ะ
กระเพราไข่ดาวนะคะขณะที่พี่แอนกำลังกินอย่างอร่อยนั้น
พี่เอก็ถามขึ้นมาว่าอร่อยไหมพี่แอนก็ตอบบอกว่าอร่อย
แล้วก็เอามือรวบกล่องข้าวเข้ามาไว้ที่ตัวเอง
แบบในคลิปนี้เลยแบบห่วงอะห่วงอยู่อะค่ะ
หวงชัดเจนเลยคุณผู้ชมนะคะอย่ามาหลอกถามฉันแบบนี้นะ
พี่แอนยังบอกต่อด้วยนะคะว่าตอนเด็กเนี่ยเพื่อนชอบมาถาม
ลูกชิ้นเธอไม่กินเหรอเวลากินก๋วยเตี๋ยวอะเนาะนะคะ

แต่สุดท้ายก็เก็บไว้เป็นชิ้นสุดท้ายนั่นเอง

ต้องออกปากขอให้ป้อนข้าวหน่อยดูเขาอ้อนสิ

ตัวดีเลยตัว
อร่อยไหม

ตอนเด็กๆแล้วเพื่อนถามว่าลูกชิ้นเธอไม่กินเหรออย่างเงี้ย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

นะรอกินเหลือพี่แอนใจร้ายไปเปล่า
นะคะเรียกว่าเป็นการหยอกกันห่วงกันเนี่ยแหละคุณผู้ชม
นี่อีกคลิปหนึ่งนะคะโมเมนต์น่ารักของพี่แอนพี่เอค่ะ
คลิปนี้นะคะคุณผู้ชมพี่เอถามพี่แอนนะคะว่าเนี่ย
ดัมเบลที่ถือในมือเนี่ยซื้อมาจากไหน

ขึ้นมาทุ่มคน มาเป็นอาวุธ

พี่ไม่ใช่เพื่อนเล่นนะจ๊ะ
โอ้โหเขาแซวกัน
รู้เลยนะถ้าแต่งงานใครจะอยู่ก่อนใครเนี่ย

แต่ว่าดำมือเนี่ยเหมาะกับมือมากเลยนะคะ
ถ้าใครมีเรื่องกับพี่แอร์นี่ก็น่ากลัวเหมือนกันนะคะ

ถ้าไม่โดนแฟนบ่นเนี่ยอยู่ไม่ได้นอนไม่หลับนะ
พี่เอน่าจะเป็นหนึ่งในนั้นนี่แหละ ชอบหยอกเวลาเขาว่าเรากลับ
คืนมาเนี่ยมันมีความสุขมีความสุขนี่แหละนะคะความสุขของคนคบกันมานานคุณผู้ชม